ดอกดาวเรืองจะได้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ากันไป
และเนี่ยค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่โคราชก็ปลูกกันขายดิบขายดีเลยค่ะ
จริงดาวเรืองก็ขายดีทั้งวันพระทั้งจะเลือกตั้ง

เนี่ยก็เลยเป็นโอกาสของเกษตรกรที่ปลูกดอกดาวเรืองนะ
บอกตอนนี้อุ้ยเก็บผลผลิตไปขายแทบไม่ทันเลยจ้า
ที่คุณผู้ชมเห็นทุ่งดาวเรืองสีทองอร่ามอยู่นี้
อยู่ที่สวนดอกดาวเรืองบ้านหนองบัวแดง

เออค่าตัวขึ้นแล้ว
เกษตรกรก็เลยต้องเร่งเก็บดอกดาวเรืองไปขาย
แล้วก็ยิ้มยิ้มแก้มปรีกันเลย
ว่าตอนนี้ต้องช่วยกันเก็บเลยนะคะเร่งมือ
ดอกดาวเรืองส่งขาย ซึ่งมีไม่ต่ำกว่าแสนดอก
ตอนนี้ดาวเรืองเริ่มราคาสูงขึ้นด้วยนะคะ
เป็นที่ต้องการตามตามท้องตลาดก็เลยต้องรีบช่วยกันทำ
โดยทางกลุ่มดอกดาวเรืองบ้านหนองบัวแดงเนี่ยจะปลูกดอกดาวเรืองทั้งหมดห้าไร่เป็นสายพันธุ์ดอกใหญ่นะคะ
ในส่วนบริเวณพื้นที่ปลูกดอกดาวเรืองนั้นไม่สามารถปลูกซ้ำพื้นที่เดิมได้นะ
ต้องปลูกผัดเปลี่ยนเวียนที่ไปเรื่อยโดยเป็นรอบละสามเดือน
ซึ่งการปลูกดอกดาวเรืองห้าไร่เนี่ยต้องใช้คนงานในการตัดและแพ็คไม่ต่ำกว่าสามสิบคน
แต่ยังไงก็ตามนะคะราคาของดอกดาวเรืองเนี่ยไม่ใช่ว่าขึ้นสูงตลอดถูกไหม
มันก็มีขึ้นขึ้นลงต้องลุ้นกันเป็นรอบไปเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ